เขาก็มีพิธีขนของเข้าบ้านใหม่

ไอจีของคุณแม่เนี่ยลงคลิปอันนี้ไว้ไปดูพร้อมกันค่ะ
นายณเดชน์ คุกิมิยะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด ได้เลิกงามยามดีมีชัย วันนี้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาเป็นสิริมงคลสวัสดิ์ในวันเลิกดีคือวันนี้ นี่ค่ะ หนุ่มณเดชน์ก็ต้องเจรจากับเจ้าที่เจ้าทางขอเข้าบ้านนะคะ
แล้วก็ญาติญาตินั้นทั้งหาบเงินหาบทอง
ข้าวของเต็มกระบุงน้ำเต็มตุ่มเงินเต็มถุง
ต้นอ้อยต้นกล้วยคือสิ่งของมงคลทั้งหมดล่ะค่ะคุณผู้ชม

องค์พระแก้วมรกฏเข้าประดิษฐานที่ห้องพระด้วย
โอ้โหแม่แก้วเนี่ยยิ้มหวานบกมือบ๊ายบายแบบนี้นะคะ
แต่มองไปเห็นสาวยายาไหมเนี่ยไม่เห็นนะ
แต่ว่าแฟนคลับก็ถามว่าเอ๊ะพี่แบร์นี่บ้านหลังนี้จะเป็นเรือนหอด้วยหรือเปล่า

บ้านเลขที่ของพี่แบร์บ้านเลขที่อะไร

ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะ